ที่เกียรติ ยี่สิบ คนทำของว่าง โอ้ เออ ลองชิมป๊อปคอร์นของฉันนะ คะ ทำยังไงเนี่ย ไอ้ยา ยามเมื่อ ยังไม่เริ่มศึกนั้น เย่อีเชียนอาศัยหมูเปรี้ยวหวาน เชิญคุณมาด้านหน้ารับผ้ากันเปื้อนขาวอันทรงเกียรติด้วยครับ ตัวแทนทำสำเร็จ แต่ของสุดท้ายของหลิวหยุน เอ้ยตายแล้วฉันกลับไม่ได้อะ เป็นเพราะเบอร์เกอร์มาม่าทำให้
อาจจะได้ที่ต้องออกจากสตาเชฟครับคืนนี้

การแข่งขันสถานที่ครั้งแรกของเหล่าสตาร์เชฟ
และต้องรับตัวแทนสตาร์เชฟคนใหม่ผู้นั้นเสร็จแน่
ก็ต้องใช้ความเร็วและเทคนิคพิชิตแขกในโรงแรม

ในตอนท้ายจะมีคนที่ต้องเสียใจกลับไปหนึ่งคน

สตาร์เชฟมาถึงสถานที่ที่มีชื่อเสียงอย่างมาเก๊าทิวทัศน์ของที่นี่งดงาม ในการผสมผสานของวัฒนธรรมตะวันออกและตะวันตก The Venetian Macau Resort Hotel ไม่
คิดไม่ถึงสินะ พวกคุณอยู่ที่นี่ในลานประลองการแข่งขันนอกสถานที่ครั้งแรกของ Star Chef
และบรรยากาศใหม่ๆนี้ทำให้การแข่งขันก็จะยิ่งยกระดับให้สูงขึ้นไป
ในแต่ละด่านของ Star Chef เป็นความท้าทายใหม่ทั้งหมด แนวคิดใหม่ทั้งหมด วัสดุใหม่ทั้งหมด
ทุกท่านครับวันนี้พวกคุณอยู่ที่เวเนเชียน ก็จะยังมีตัวแทนมาเข้าร่วมการแข่งกับพวกคุณด้วย

พวกเราขอต้อนรับคุณหยางก้งหรู
ดีจังเลยอะ

และในครั้งนี้เป็นการแข่งรูปแบบใหม่ คือแข่งแบบกลุ่มนอกสถานที่
งั้นตอนนี้ขอเชิญคุณหยางกงหรูไปหาหนุ่มๆสาวๆทางนั้นด้วยนะครับ

แต่เท่าที่ลองสังเกต เธอไม่น่าจะเป็นพวกที่มีความชำนาญในการทำอาหารนะ
หัวข้อของเราก็คืออาหารยามเย็นในเวนิส
พวกคุณจะต้องทำอาหารที่เลิศหรูมื้อใหญ่ให้กับคนดังในสังคมจำนวน หกสิบสี่ ท่าน
ครับคุณเย่อีเชียน ในการแข่งรอบที่แล้วคุณเป็นตัวแทนที่ทำได้สำเร็จ
ข้อได้เปรียบของคุณในรอบนี้ก็คือ คุณได้รับตำแหน่งเป็นหัวหน้าทีมสีน้ำเงินนะครับ
ว้าวฉันคิดว่าข้อได้เปรียบของฉันในตอนนี้ก็คือไม่ต้องลงแข่งซะอีกนะคะ

ในส่วนของคนที่เหลือคุณสามารถเลือกพวกเขาสามคนเป็นลูกทีมมือฉมังให้กับคุณได้
โอ้มือ ฉมัง เหรอคะ เป็น ลูกทีมของคุณนะครับ
และส่วนคนที่เหลือนั้นต้องขอโทษด้วย คุณต้องกลายมาเป็นทีมเดียวกัน นั่นคือทีมสีแดง
ก็คือไม่ต้องการทีมนั้นเลยใช่ไหมครับอ๋อใช่เลยฉันจะไม่ทิ้งคุณแน่นอนนะไม่ต้องห่วงหรอกนะ
วันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกของพวกคุณที่จะได้ใส่ชุดเชฟมืออาชีพนะครับ
เข้าไปในห้องครัวที่ใช้จริงของทางโรงแรมเพื่อการแข่งขัน
เลือกฉันเถอะ เพราะว่าฉันคือผู้ช่วยมือดีที่สุดคนหนึ่งเลยนะ
ฉันทำงานเปตเตเล็ตได้ยอดเยี่ยมมาก

หวังหลินพูดพร่ำเพรื่อสองสามคำก็โน้มน้าวคุณได้แล้วเหรอเนี่ย
คุณแน่ใจเหรอครับว่าคุณหวังหลินจะเป็นผู้ช่วยที่ดีของคุณ
ค่ะ เพราะฉันว่าคุณหวังหลินเหมาะสมกับฉันมาก

ฉันชอบดูที่สุดก็คือฉากการทำร้ายจิตใจคนอะไรแบบนี้
ทำไมเป็นคนโหดเหี้ยมได้ขนาดนี้เนี่ย

กลับมาก่อน ด้านหน้าด้วยนะครับ คนสุด

ยินดีกับผู้ช่วยทั้งสามคนด้วยนะครับ
หวังว่าพวกคุณจะใช้แรงใจทั้งหมดในการช่วยคุณเย่อีเชียนนะครับ

หวังว่าพวกคุณทุกคนจะสามารถทำออกมาได้ดีที่

เราไม่มีความมั่นใจเพราะว่าพี่สาวจะฆ่าเราตาย

เชิญพวกคุณเลือกคนที่พวกคุณคิดว่า
เหมาะสมกับการเป็นหัวหน้าทีมมาคน หนึ่งครับ ตามประเพณีปกติถ้ามีเขาอยู่ก็จะเลือก เขาเป็น หัวหน้า ทีมอะเลือกใครดีอะอ๋อเออ เออผมเหรออ๋อครับครับ ใช่ใช่ใช่ใช่ใช่ค่ะ หัวหน้าทีมจะต้องแบกรับ ภาระความเสี่ยงนะคะให้เขาไปเลยค่ะไปเลยไปเลยไปเลยคุณไปเลยอ๋อ ค่ะ ดีค่ะ ดี ได้ค่ะ ใช่ เป็นหัวหน้าทีมเนี่ยต้องรับความ เสี่ยงเยอะมากเลย นะ อืม ในเมื่อทุก คน ลงคะแนน เสียง นี่รักนะเนี่ย
เดียวกันแล้วว่าให้คุณรับหน้าที่เป็นหัวหน้าทีม หวังว่าคุณจะพาทีมสีแดงไปสู่ชัยชนะได้นะ ครับ ครับผม ยินดีแน่นอนว่าต้องเป็นแพะรับ บาป เป็นหัวหน้าทีมที่เหมือนหมู เป็นคู่แข่งที่เหมือนเทพ เป็นคู่ แข่งที่เหมือนเทพเลย คิดถูกแล้วค่ะ คุณเยอีเชียน คุณคือ

อบที่แล้ว และยังมีข้อได้เปรียบอีกหนึ่งอย่าง
นั่นก็คือได้เลือกเมนูอาหารที่จะทำก่อน
ปลานึ่งบัว ข้าวห่อใบไผ่
ไหลบัว เต้าหู้ซีฟู้ด ขิงผสมมันเทศต้มน้ำตาล
คุณคิดว่าคุณจะเลือกชุดไหนกันดีล่ะครับ
พอดีเลยว่าทีมของพวกเราลงมติเป็นเอกฉันท์แล้วนะคะ
ชุดง่ายๆให้พวกคุณทำเหมาะกับพวกคุณดีนะคะ
ของยาก เราต้องการของบริจาคคุณ
ความรู้สึกว่ามันง่ายๆ ธรรมดามาก แต่พอเอาเข้าจริง มันไม่ง่ายเลยนะครับ
เมื่อแขกได้ชิมอาหารทั้งสิบชนิดครบหมดเมื่อไหร่
พวกเขาจะดูจากเมนูของทั้งสองทีม
คะแนนสูงมากเท่าไหร่หมายความว่าแขกพอใจคุณมากเท่านั้น
เอาละครับ นับเวลาถอยหลัง สี่ ชั่วโมง

ไปเลยไปเลยไปเลย
วันนี้พวกเราเป็นเชฟ ต้องทำอาหารมากมายให้สำเร็จร่วมกันให้กับพวกเขา
พวกเราจะต้องเป็นมืออาชีพเพื่อตัวเราเองค่ะ
ความกดดันไม่ใช่เออไม่ใช่เรื่องสนุกเลย